นักเรียนของโรงเรียนราชวินิตบางเขนเนี่ย

คุณมีกลุ่มวัยรุ่นสวมหมวกกันน็อกมาเลยนะฮะ
ลงมามาดักเด็กนักเรียน
แล้วก็มาตบทรัพย์เด็กนักเรียนคุณ

นะครับเนี่ยภาพวงจรปิดทั้งหลายทั้งแหล่นะฮะ

จับภาพคนร้ายเนี่ยสองคนสวมหมวกกันน็อกแบบเต็มใบนะ
ขี่รถจักรยานยนต์สีชมพูขาวไม่ปิด

จากนั้นนะคุณนะเดินไปที่ปากซอย
สักพักมีนักเรียนโรงเรียนราชวินิตบางเขนเนี่ย

นี่ทั้งสองคนล้อมหน้าล้อมหลังดักไว้แบบนี้คุณ
จับไหล่น้องเขาไว้แบบนี้นะครับ
แล้วก็เอามีดนะคุณมาข่มขู่

น้องต้องควักเงินให้ไปหนึ่งร้อยบาท
จากนั้นทั้งสองคนที่สวมหมวกกันน็อกปิดบังใบหน้าคุณ
ก็ปล่อยตัวเด็กนักเรียนไปนะฮะ

คนอื่นก็ไม่กล้าเข้าไปช่วยไงคุณนะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนเช้า เจ็ดโมงสี่สิบ ของวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
ตำรวจสนทุ่งสองห้องตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณเส้นทางที่คนร้ายน่าจะหลบหนี
สืบสวนจนทราบว่าคนร้ายเป็นเยาวชนเหมือนกันคุณ
อายุแค่สิบหกและสิบเจ็ดปีเอง
หมวกกันน็อกและรถจักรยานยนต์ของเพื่อนมาก่อเหตุ
หลังจากนั้นขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดทิ้งไว้ที่บ้านหลังหนึ่ง
ในซอยประชานิเวศสามซอยยี่สิบสามที่ตำบลท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี
ตำรวจจึงยึดรถจักรยานยนต์คันสีชมพูขาวเอามาเก็บไว้นะครับ
วันนี้มีความคืบหน้าครับเพราะว่าพนักงานสอบสวนสนทุ่งสองห้องเนี่ย
คือจะได้มีการเรียกนักเรียนผู้เสียหายพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
สหวิชาชีพมาสอบปากคำเนื่องจากผู้เสียหายเป็นเยาวชน
แล้วก็ติดตามตัวผู้ก่อเหตุท้ายที่สุดนะคุณนะ
ล่าสุดนะฮะผู้ปกครองนำผู้ก่อเหตุ มามอบตัวคุณ
ผู้ก่อเหตุเป็นเยาวชนอายุยังน้อยอยู่เลยนะฮะอายุแค่สิบห้าเอง
มามอบตัวที่สอนอทุ่งสองห้องแล้วนะครับ
เรื่องต้นให้การรับสาภาพว่าก่อเหตุเนื่องจากอาการเมาน้ำกระท่อม
ผสมกับยากล่อมประสาทเกิดความคึกขนองฮะ
ออกมาก่อเหตุร่วมกับเพื่อนอีกคนอายุสิบเจ็ดปี
ขณะนี้ตำรวจกำลังประสานให้ผู้ก่อเหตุอีกคนอายุสิบเจ็ดเนี่ย
เข้ามอบตัวภายในวันนี้นะครับ
โดยผู้บังคับการตำรวจนครบานสองนะฮะ
เปิดเผยบอกว่าตำรวจสืบสวนจนพบแหล่งที่อยู่อาศัย

ผู้ก่อเหตุเขาก็เรียนอยู่นะคุณนะ
เรียนกศนชั้นมหนึ่งในต่างจังหวัด
แต่มาอาศัยกับญาติย่านประชานิเวศสาม
แล้วก็เช้าในวันเกิดเหตุคือ ยี่สิบสอง กรกฎาคมเนี่ยนะฮะ
ก่อเหตุสามครั้งสามรายคุณ
เพราะว่าจริงมันมีคลิปอื่นด้วยนะ
ที่มีคนแอบถ่ายไว้แล้วก็จากกล้องวงจรปิด

คนเดียวกันนะในการก่อเหตุเห็นนักเรียนนะ
เขานั่งอยู่ตรงหน้าร้านที่ปิดอยู่เนี่ย

พูดจาข่มขู่ขอเงินเด็กนักเรียนที่เดินผ่านสามคน

อย่างน้อยพอโอนไปปั๊บมันมีชื่อไง

ใช่ค่ะคืออันนี้ส่วนหนึ่งน้องก็มีไหวพลิบเหมือนกันนะ
แต่ทีนี้ผู้ก่อเหตุให้โอนไปที่บัญชีของพี่ชาย
บาทโดนไถโดนตบทรัพย์ต้องโอนไปแบบนี้นะฮะ

จากนั้นมาก่อเหตุที่ย่านประชานิเวศสามนะฮะ
ก็เป็นคนรู้จักกัน
เขาไปตบทรัพย์คนรู้จักแต่ไม่ได้ทรัพย์สิน

ก็มาก่อเหตุที่หน้าโรงเรียนราชวินิตบางเขน

ผู้เสียหายรายที่สองรู้จักกับผู้ต้องหา

จากเหตุที่ไม่พอใจมาจี้ชิงทรัพย์ด้วย

มีการทะเลาะกันในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในซอยแห่งหนึ่ง

ผู้ก่อเหตุอายุยังน้อยอายุสิบห้าที่เข้ามอบตัว
และรอคนที่อายุสิบเจ็ดเข้ามอบตัวอีกทีหนึ่งนะฮะ
ตำรวจประสานสหวิชาชีพ
ต้องส่งตัวไปที่สารเยาวชนและครอบครัวกลางนะ
ซึ่งถือว่าเข้าข่ายความผิดร่วมกันชิงทรัพย์โดยใช้อาวุธมีด

เรื่องต้นผู้ต้องหาอ้างว่าเป็นการก่อเหตุครั้งแรกในวันนั้น
ถือว่าเป็นครั้งแรกนะแต่ทำสามครั้งเลย
เหตุเลยนะครับคุณผู้ชมเราได้ยินข่าวทั้งตบเข็มเนอะ